ของเรื่องค่ะน้องเต้ยจรินพรบอกว่าเดี๋ยวนี้เดินไปไหนคนอื่นไม่เรียกเต้ยแล้วนะ
เรียกมาตามาตาแล้วมาตาก็หันด้วยค่ะ
เต้ยก็ชินกับชื่อนี้ก็เลยหันทุกครั้งที่คนเรียกเลยนะคือมันเป็นความดังของละครเนี่ยนะ
เต้ยบอกว่าโอ้โหดีใจมากแฮปปี้กันทั่วหน้าทั้งตัวเองนะคะแล้วก็ผู้จัดด้วยค่ะ
แล้วก็จากความปังของเรตติ้งตอนจบคุณผู้ชม
หลังจากที่พระเอกของเรื่องนะหนุ่มเจมส์เนี่ยเขาไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้
เชื่อนะเจมส์บอกว่าถ้าเรตติ้งมันสูงทะลุห้านี่นะ
สิบกิโลคุณผู้ชมเอากันอุ้ยขาลาก
ซึ่งก็มีภาพสาวเต้ยนะเตรียมตัวไปวิ่ง
แต่อีท่าไหนไม่รู้ยังไม่ทันออกสตาร์ทเลยเจ็บตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นเลยคุณผู้ชม
เออเดี๋ยวไปฟังคำตอบจากมาตาลดากันหน่อยทำไมวิ่งไม่ไหวละเต้ย
เอ้ย

ใช่ค่ะก็ได้ทำการเป็นกล้ามเนื้ออักเสบไปก่อนค่ะแต่เดี๋ยวต้องไปวิ่ง
เหตุเป็นเพราะวอร์มค่ะ ใช่คือเต้ยลงจากรถมาปุ๊บเดินมาปุ๊บเต้ยก็แบบยกขาขึ้นมาปุ๊บวอร์มค่ะ ยืดยืดสักพักหนึ่งจัน จิมาช่วย เรีย
นี่พี่เต้ยเอาขาขึ้นไปวางตรงนี้นะหันทางนี้แล้วก็ยืดไปเลย เปรี้ยเปรี้ยเอ
หนูกลับเลยเขาบอกท่านคะเดี๋ยวขอไปรักษาเส้นก่อนเดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
โอ้โห แปลกๆนะยืดไปแล้วเสียงมันดังเปรี้ยมันไม่ปกติแล้วนะ
ดังเหมือน feel พวกเราเลยนะ แต่พวกเราไม่ได้ออกกำลังกายพวกเรามีอายุ จริงๆคอลลาเจน